ผู้ช่วยของเราในวันนี้ทั้งสามท่านนะครับ
มากันแล้วนะฮะพี่ป๋องน้องเชอรี่และนิกกี้ นี่

บางแสนแสนสุขสามมุกลือนาม
ขารามหนองมนประชาชนสามัคคี
ประโยคหลังหาเอาเองครับ
ก็นิกกี้เขาสาดแกล้งตัดแล้ว

ชอบคนมีอายุที่ดูดีอะ ค่ะ